หมอปลาจากรายการมือปราบสัมภเวษีรายการเรตติ้งดีของไทยรัฐทีวีนี่แหละนะคะ
ล่าสุดค่ะเดินทางไปพร้อมกับทนายความไปแจ้งความนะคะ
กองบังคับการปอทหลังจากที่ถูกสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
พร้อมแฟนเพจไปโพสต์ภาพตัดต่อ
บอกว่าบ้านหมอปลาเนี่ยเป็นโรงฆ่าสัตว์ไม่ได้เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีและนางสาวระพัดศร
ฤทธิธนภัยบูลหรือน้ำฟ้าเป็นภรรยาของหมอปลานะคะ
พร้อมด้วยทนายความก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรเดินทางเข้าแจ้งความต่อพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
ไปเอาผิดแฟนเพจข่าวเพจหนึ่งและแฟนเพจต่างๆ รวมทั้งสำนักข่าวแห่งหนึ่งหลังจากที่ไปโพสต์ภาพตัดต่อ ข้อความระบุว่าบ้านหมอปลาเป็นโรงเลี้ยงสัตว์เป็นโรงฆ่าสัตว์ซึ่งเรื่อง
นี้เนี่ยหมอปลาบอกว่ารับไม่ได้ที่ผ่านมาที่บ้านให้การช่วยเหลือบรรเทาและเยียวยาผู้ที่ใช้วิธีการรักษาทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่หาย
ก็เดินทางมาหาหมอปลา หรือบางคนเนี่ยไปหาร่างทรงจนโดนหลอกเงินเนี่ยหมดตัว ก็มาหาหมอปลาให้ช่วย
ส่วนที่มีภาพบอกว่าใช้โซ่เอาไปล่ามแล้วก็ใช้เข็มฉีดยากับผู้ที่มาให้การรักษา
หมอปลายืนยันบอกว่าไม่จริงบางครั้งผู้ที่มารักษาเขาติดยาเสพติดอย่างหนัก
คนที่ล่ามโซ่เป็นญาติเพราะกลัวว่าคนไข้ที่มาขอความช่วยเหลือจะไปทำร้ายคนรอบข้าง
หรือผู้ป่วยมาทั้งใส่เครื่องออกซิเจนก็มีต่อสายน้ำเกลือเดินเข้ามาให้ช่วยก็มี
ก็เลยช่วยบรรเทาให้ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เสียค่ารักษา
จากนั้นนะคะได้ข้อมูลทั้งหมดก็เลยเอามาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหา
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่นะคะ
ส่วนคนที่แชร์ยืนยันไม่เอาผิดเพราะคนกลุ่มนี้ไม่รู้เรื่อง
สำหรับสำนักข่าวที่ระบุหมอปลาระบุสื่อออนไลน์ที่เอาภาพหมอปลาไปเผยแพร่
หมอปลาบอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษเพราะจะดำเนินคดีอย่างเดียวค่ะ
สรุปแล้วคดีนี้เนี่ยนะคะหมอปลาก็แจ้งความเอาผิดกับคนที่ไปโพสต์โดยเฉพาะเพจเนี่ย
เพจด้วยกันเป็นเพจของสำนักข่าวเนี่ยนะคะแล้วก็แจ้งความ
คือ หนึ่ง หมินประมาท สอง นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

แล้วก็หมอปลาบอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้

ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจคิดว่าบ้านหมอปลาเป็นโรงฆ่าสัตว์แล้วก็เคยฉีดยาเพื่อที่จะให้คนตายเนี่ยนะคะ
ว่าสามารถไปตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ที่ต้องมายื่นเพราะว่ามันมีเพจนะฮะที่ไปลงว่าที่บ้านผมเนี่ยเหมือนโรงฆ่าสัตว์นะครับนี่คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ครับ
ผมว่ามันมันรุนแรงเกินไปครับแต่ที่ว่ามาดงมาด่าอันนี้ผมไม่ได้
ซีเรียสพี่แต่ที่มาด่าคือความคิดคนเรามันอาจจะไม่เหมือนกัน
ด่าผมไม่โกรธนะฮะแต่มันพูดว่าที่บ้านผมเป็นโรงฆ่าสัตว์เนี่ย
เนี่ยผมมาร้องเรียนตรงนี้ครับที่บ้านนี่คล้ายการบำบัดมากกว่าการรักษา
เพราะว่าคนที่ไปหาผมที่บ้านเนี่ยผ่านจากไปโรงพยาบาลมาแล้ว
คือโรงพยาบาลไม่รับหรือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย
แล้วการฉีดยาไม่มีหรอกครับ ครับ ไม่มี เรื่องคนตาย
คนตายเขาไปตายที่อื่นไม่ตายที่นั่นอยู่แล้วครับเพราะอย่างเช่นอะ
บางบางเคสที่มาหาผมเนี่ยเขามาทำให้ตายครับ
อย่างเช่นเขาทรมานมานานแล้วก็อธิบายว่าก่อนจะช่วยเขาเนี่ย
เขาบอกที่ว่าของคุณเนี่ยถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดอาการอะไรการอะไรครับ
ไม่ได้มีการบีบคอหรือเป็นการฉีดยาพิษให้เขาตายครับ ตำรวจก็รับแจ้งความไว้นะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็บอกว่าจะตรวจสอบข้อที่จริงให้ค่ะ